ติดตามข่าวกันต่อกับข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เรานำเสนอข่าวไปเมื่อวานนี้
กับคลิปคลิปหนึ่งที่มีคนถ่ายแล้วก็ไปโพสต์เอาไว้
ก็เป็นคลิปของกลุ่มคนขับรถจักรยานยนต์กลุ่มใหญ่เลยครับ
ค้างอยู่บนฟุตบาทแถวนวรรณคร
ตอนแรกมาไม่ถึงสิบกว่าคันนะฮะ
จอดไปจอดมา สองร้อยสามร้อย คัน

ไปไม่ได้คือเมื่อวานนี้เราถามไปแล้วคุณผู้ชมว่า

ไปไม่ได้แบบนี้แหละครับก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าเขาย้อนสอนจะไปขึ้นสะพานกลับรถ แต่ไปไม่ได้ตำรวจไป
ตรงนั้นค่ะนะฮะวันนี้ครับเราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปจุดที่อยู่ในคลิปนี่แหละคุณผู้ชมไปดูว่าณวันนี้เนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างที่เกิดขึ้นในคลิปหรือเปล่า
แล้วตำรวจเขาจะทำอย่างไรติดตามพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คุณพลอยสจิบริธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
รายงานสดมาจากถนนพระหลโยธินย่านนวรรณครครับ
ค่ะและจุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้นะคะก็คือบริเวณถนนพหลโยธิน
ฝั่งขาออกย่านนวนครค่ะซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ
ที่พบว่ามีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนเป็นจำนวนมาก
ไปยังด้านหลังค่ะก็จะพบว่ามีจุดกลับรถนะคะ
ที่อยู่ห่างไกลจากจุดนี้ถึงสองกิโลเมตรค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้ลงพื้นที่ค่ะ
ฝั่งขาออกค่ะเส้นทางระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ก่อนถึงนิคมอุตสาหกรรมนวนครนะคะ
เพื่อสำรวจค่ะถึงกรณีที่มีกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอน
ที่ถูกแชร์ในสังคมออนไลน์ก่อนหน้านี้ค่ะ
ซึ่งก็พบว่าบริเวณนี้นะคะมีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ย้อน
กันเป็นจำนวนมากกว่าร้อยคันในช่วงเวลาเย็นนะคะ
เนื่องจากว่ามีโรงงานค่ะตั้งอยู่หลายแห่งนะคะ
รวมถึงเป็นแหล่งชุมชนค่ะที่มีที่พัก
รวมถึงหมู่บ้านตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้ลองนะคะขับรถยนต์อย่างช้า

มหาวิทยาลัยราชพัฒน์วลัยอลงกร
ค่ะ โดยมีระยะทางเกือบ สอง กิโลเมตรนะคะ
และใช้เวลาประมาณห้านาทีค่ะกว่าจะ

ฝั่งหนึ่งได้จากนั้นค่ะก็ได้คำนวณต่อไปยัง
กลับรถอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ใช้เวลาอีกประมาณสิบนาทีค่ะ
รวมแล้วนะคะหากกลับรถค่ะก็จะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะคะ
รวมระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตรค่ะ
นอกจากนี้นะคะบริเวณนี้ก็ยังคงมีจุดตัดนะคะ
ที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายอีกด้วย
จากการสอบถามวินจักรยานยนต์ค่ะที่ขับขี่รับส่งคนในย่านนี้นะคะ
แล้วก็ประชาชนที่ใช้เส้นทางนี้เป็นประจำค่ะ
ก็ได้บอกกับทีมข่าวค่ะว่ามีความจำเป็นนะคะ
ที่จะต้องขับรถย้อนสอนเนื่องจากระยะทางนั้นใกล้กว่าค่ะ
เพราะหากไปกลับรถนะคะก็จะต้องใช้เวลานานแล้วก็ไกล
ไม่คุ้มกับค่าน้ำมันแม้รู้ว่าจะเกิดอันตรายแล้วก็ผิดกฎหมายค่ะ
ซึ่งอย่างเราเองมีมีคนมาใช้บริการเยอะไหมเวลาเราจะให้ย้อนอะไรอย่างเงี้ย เยอะ เยอะมากตอนเช้าตอนเย็นน่ะ
เยอะมาก อืมเรารู้เราก็รู้ว่ามันอันตรายใช่ไหม อืม รู้รู้กันหมดนะครับ เพื่อนฝูงก็ตายกันบ่อยครับ มันก็ยังย้อนกันอยู่ มันไม่ย้อนเป็นไปไม่ได้อะ
แบบเนี้ย ทำไมเราถึงย้อนสอนนะคะพี่
มันมีแค่นี้เองอะค่ะ เพราะว่าถ้าไปนู่นมันก็ไกลมากไง เพราะว่าเราไปแค่ตรงนี้ อ๋อ อ๋อ อืมแต่ว่าแต่ว่ารู้ว่าอันตราย

เพราะว่ามันสะดวกหรือยังไงคะพี่ มันก็มันก็หนึ่งมันก็ใช่มันก็สะดวกด้วยเพราะว่าถ้ามันเราไปทางนู้นมันก็ไกลอะ มันไกล มันไกลอยู่นะ อื ม
ขณะที่ทีมข่าวนะคะก็ได้สอบถามไปยังพันตำรวจโทสรายุ
แสงทองค่ะสารวัตรจราจรนะคะสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงที่ดูแล
พื้นที่นี้ค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเป็นประจำทุกช่วงเย็นค่ะจะพบว่ามี
ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุกับรถที่ขับมาทางตรง
ที่จะออกเส้นคู่ขนานทางด้านขวาอยู่บ่อยครั้ง
ค่ะซึ่งตำรวจเองนะคะก็ได้ปฏิบัติหน้าที่กวดขันวินัยการจราจรอยู่เป็นประจำ
ช่วงเวลาเร่งด่วนทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ
รวมถึงได้มีการว่ากล่าวตักเตือนค่ะ
แล้วก็ขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามกฎจราจร
ซึ่งหากยังพบเห็นอีกนะคะก็จะต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดค่ะ
ส่วนการแก้ไขปัญหานะคะทางตำรวจเองค่ะก็เคยได้ประสานไปยังกรมทางหลวงนะคะ

แต่เนื่องจากพื้นที่ที่จะตัดทางข้ามนั้นเป็นพื้นที่ของเอกชนนะคะ

แล้วก็อยู่ระหว่างหารือนะคะวิธีอื่นเพื่อที่จะ ความปลอดภัยของประชาชนค่ะ
นอกจากนี้นะคะทีมข่าวค่ะยังได้สำรวจบริเวณจุดกลับรถนะคะบริเวณถนนเส้นนี้ค่ะ
อย่างเช่นบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยนะคะ
ซึ่งก็พบค่ะว่ามีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ
เนื่องจากบริเวณนั้นค่ะใกล้สถานศึกษานะคะรวมถึงใกล้กับที่พักค่ะที่นักศึกษาพักอยู่ค่ะ
แล้วก็ไม่มีตำรวจนะคะคอยกวดขันวินัยการจราจรอย่างเคร่งครัด
จึงทำให้บริเวณถนนเส้นนี้นะคะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งด้วย
ค่ะพลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณถนนพหลโยธินฝั่งขาออกค่ะ

ขณะที่รายงานอยู่รถยังย้อนสอนอยู่เลย
แล้วก็ไม่ใช่คันเดียวคุณผู้ชมเขาทำกันเป็นประจำแบบนี้
ด้วยความที่บอกว่ามันใกล้แค่นิดเดียวแต่ว่าเวลามันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยมันเรียกกลับมาไม่ได้นะ
คือกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว
ตรงนี้มันแป๊บเดียวก็ย้อนกลับมาหน่อยแต่ว่ามันอันตรายมากนะครับ